คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาที่คนไทยจะต้องส่งกำลังใจหันหน้าเข้าหากัน

คุณผู้ชมคงได้เห็นในเรื่องราวของการทำความดีเป็นจิตอาสาต่าง
รวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้หลายคนมีแรงจะก้าวต่อไป
เวลาที่คิดถึงพระองค์ท่านนะคะ
ก็คือการได้ฟังบทเพลงพระราชนิพลค่ะ
บทเพลงพระราชนิพล สี่สิบแปด บทเพลงนะคะล้วนแล้วแต่มีเนื้อร้องที่สละสลวย
สื่อถึงความรู้สึกอันแสนอบอุ่นที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
ในด้านศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทยอย่างอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
และนักร้องสาวเสียงทรงพลังอย่างรัฐกล้าวอมรดิต

เป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพลในโอกาสต่าง

และชื่นชมในพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระองค์ค่ะ

ยังคงต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
แต่ว่าบทเพลงพระราชนิพลอันแสนภัยร้อและทรงคุณค่านั้น
จะเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้ทุกคนนั้นมีแรงก้าวเดินต่อไป
และพร้อมที่จะใช้ชีวิตตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของการทำความดี
ตามพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
และบทเพลงพระราชนิพนธ์นั้น เป็น อีกสาขาหนึ่ง
ของบทเพลงในบ้านในเมืองเราเลย
มีลักษณะเฉพาะมีลักษณะให้กำลังใจ

บ่งบอกเลยบอกเลยว่า
ทุกชีวิตบนแผ่นดินนี้ เราเกิดมาแล้ว
เราควรจะทำอะไรให้กับแผ่นดินที่เราเกิดนี้บ้าง
ดนตรีเป็นเครื่องจันลงใจอยู่แล้ว
จะลงแปลว่ายกระดับจิตใจให้สูงขึ้น
บทเพลงพระราชนิพลของพระองค์ท่านครอบคลุม
มีทั้งเพลงปลุกใจนะคะ

อย่างเพลงยิ้มสู้นี่คือให้กำลังใจเลย
ถึงจะผ่านไปเกือบจะห้าสิบวันแล้วแต่พี่มั่นใจ
หัวใจของคนไทยทุกคนเรายังหนักอยู่นะคะ
การที่มีดนตรีมาช่วยชุบหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
และยิ่งได้ฟังดนตรีของพ่อแล้ว
พี่พี่มั่นใจว่าเราเราจะมีความสุขกันมากขึ้น
แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง
และรู้ว่าเราจะมีสติในการใช้ชีวิตและเราจะรักกันค่ะ
ค่ะอย่างที่พี่รัฐกล้าวได้บอกเอาไว้นะคะ
บทเพลงของพ่อนี่แหละเป็นแรงกำลังใจ

แล้วก็ได้ทำตั้งมั่นเอาไว้ในเรื่องของความดีนั่นเองค่ะ